สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำหนังสือน่าอ่าน
อันนี้คือหนังสือเรื่องอีสปปกรณำนะครับ เป็นวรรณกรรมแปลจากตะวันตะวันตกยุคแรกของไทย
อันนี้ผม ประชาสัมพันธ์ให้กับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเพราะกระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้รวบรวมมาอีกครั้งหนึ่ง
นิทานอีสปนะครับจริงๆแล้วคือนิทานอีสปนั่นแหละ
แพร่หลายมาทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยมีจำนวนกว่าพันเรื่อง
เป็นนิทานเล่าของนักนิทานนักเล่านิทานชาวกรีกโบราณ
ประมาณ หกร้อยยี่สิบ ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ
เรื่องส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเป็นตัวละครก็เป็นสัตว์เป็นกสิกรเป็นเทพเจ้า
จบด้วยสุภาษิตสอนใจนะครับ อันนี้ก็แพร่มาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์
ตั้งแต่รัชกาลที่สาม และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้อง
ถวายพระเกียรติกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
คือ ได้ทรง พระราชนิพนธ์แปลและพระราชนิพนธ์โคลงสุภาษิต
ร่วมกับนักปราชญ์นักบัณฑิตในสมัยนั้นในรัชสมัยนั้นนะครับ
มีพงศ์สุภาษิตพระราชนิพนธ์เองด้วยสี่เรื่อง
ราชสีห์กับหนูบิดากับบุตรทั้งหลาย
สุนัขป่ากับลูกแกะและกระต่ายกับเต่านะครับ
อันนี้ก็มีเป็นวรรณกรรมประวัติศาสตร์ของเราที่มีความสำคัญ
ขณะนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้คุณดาวรัตน์
ชูทรัพย์นักอักษรศาสตร์ชำนาญพิเศษกลุ่มภาษาและวรรณกรรม
ได้ตรวจสอบชำระและศึกษาวิจัยเรียบเรียงขึ้น
เพราะพิจารณาแล้วเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมอักษรศาสตร์และวรรณคดีนะครับ
เป็นงานวรรณกรรมแปลวรรณกรรมแปลจากภาษาอังกฤษในยุคเริ่มแรก
นะแล้วหลายอย่างได้มีการนำเรื่องราวของอีสปปกรณำเนี่ย
มาปักเป็นภาพปักเครื่องประดับพระเมรุท้องสนามหลวง
รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งศูนย์แปดด้วยนะครับ
แล้วก็หนังสือนี้ได้รับความนิยมในสมัยรัชกาลที่ห้า

หลายอย่างก็มีโครงการสุภาษิตของไทยที่สอดคล้องกับนิทานอีสป

ก็อยากให้เด็กลูกหลานของเราได้ไปดูไปอ่านบ้างนะครับ
เราจะได้รู้ว่าประวัติศาสตร์เรานั้นมันมีความ มีการพัฒนาการมาอย่างไรนะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะยก อันสำคัญที่สุดก็คือว่า
มีอยู่ เรื่องหนึ่งซึ่งสอดคล้องกับทางด้านโน้นก็คือเรื่องของเศรษฐีมั่งมีทรัพย์กับห่านสวอน
คือหงส์อะนะ อันนี้จะไปอ่านเองแล้วกัน เดี๋ยวไปซื้อหนังสือ นะ
แต่อันนี้จะมีสุภาษิตสอนใจของเราซึ่ง พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารย์ระยางกูลนะครับ
ซึ่งได้มาแต่งไว้ อันนี้คือสิ่งที่มัน มันเป็นรูปธรรมจริงๆ
ผมจะอ่านให้ฟังที่ผมผมให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ
อย่าเกียจคร้านการเรียนเร่งอุตสาห์มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน
จะตกถิ่นฐานใดไม่คงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็พอยังประทังตน
อันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล
อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงคนจนพงไพร่คงได้ดี
เกิดเป็นชายชาวสยามตามวิสัย หนังสือไทยก็ไม่รู้ดูบัดสี
ต้องอับอายขายหน้าทั้งตาปีถึงผู้ดีก็คงด้อยถอยตระกูล
จะต่ำเตี้ยเสียชื่อว่าโฉดช้า จะชักพายศลาภให้สาบสูญ
ทั้งขายหน้าญาติวงพงประยูร จะเพิ่มพูนติฉินคำนินทา
หนึ่งหนังสือหรือตำรับฉบับบทเป็นของล้วนควรจดจำศึกษา
บิดาปู่สู้เสาะสะสมมา หวังให้บุตรนัดดาได้ร่ำเรียน
จะได้ทราบบาปบุญทั้งคุณโทษ ปะบุตรโฉดต่ำช้าก็พาเหียน
ไม่สมหวังดังบิดาปู่ตาเพียร เป็นจำเนียรเพลงพลัดกระจัดกระจาย
ครับ อันนี้ก็ความรู้คู่กับ เรานะสำคัญที่สุดนะโดยเฉพาะยิ่งโลก
จากโลกยุคดิจิทัลอะไรต่างๆเหล่านี้เราต้องเรียนรู้ทั้งหมด